ร้องได้ให้ล้านนักสู้รุ่นจิ๋ววันนี้
เป็นเรื่องราวของนักร้องเปิดหมวกวัยสิบเอ็ดขวบ
จากชนบุรีน้องฝ้าดิน
ที่ต้องมีชีวิตแสนหวาดหวั่นจากการหนีหนี้
เจ้าหนี้แบบมาทวงทุกวันเลยค่ะ
โทรมาวันละประมาณร้อยสายค่ะ
ต้องหนีค่ะหนูต้องซ้อนมอเตอร์ไซค์แม่ค่ะขับหนีค่ะ
เขาทวงหนักแบบหนักมากเข้าว่าไม่ได้
ง่วงก็ง่วงมันทรมานมากเลยค่ะ
ซึ่งวันนี้น้องฝ้าดินจะได้ประเดิมเวทีเป็นครั้งแรก
เพื่อปลดหนี้ให้ครอบครัว
น้องฟาดินร้อง ร้องได้

ผู้เข้าแข่งขันจะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำในแต่ละเพลง
เพื่อจะพิชิตเงินรางวัลตามลำดับขั้นสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
โดยผู้เข้าแข่งขันมีสิทธิ์ใช้ตัวช่วย

ตลอดการแข่งขันตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่
โทรหาคนรู้จักได้ฟังเนื้อเพลงต้นฉบับ

เปลี่ยนเพลงเพลงเก่งของคุณ
และข้ามเพลงนี้ไปเลย
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน

น้ำชื่อ รสดี

สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักของเราทั้งสองคนนะครับ

นักสู้รุ่นจิ๋ว
กลับมาแล้วค่ะตามคำเรียกร้องนะคะ
ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะครับบนโลกใบนี้

ในเรื่องของการเป็นอยู่นะครับ

ก็เป็นการต่อสู้ของเด็ก

ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเหมือนเดิมนะครับ
ร้องครบสิบเพลงนะครับ

แล้ววันนี้ค่ะนักสู้รุ่นจิ๋วนะคะ

เด็กเก่งเด็กดีเด็กกระตันอยู่

เรื่องราวของเธอเข้มข้นมาก

เรื่องราวหลังจากนี้ชีวิต

ไปดูภาพเรื่องราวชีวิตกันก่อนค่ะ

หนูชื่อชนแดนนามสกุลคอละมัย

เรียนอยู่ชั้นป ห้า โรงเรียนธรรมวาที

ที่บ้านหนูอยู่ด้วยกันทั้งหมดสี่คนค่ะ

มีพ่อมีแม่มีพี่ชายแล้วก็

พ่อชื่อบังอายุห้าสิบแปดปีค่ะ

อยู่ที่อนามัยแม่และเด็กค่ะ
พ่อควงสองกะบ่อยค่ะ

เขาต้องยืนโบกรถกลางแดด

เขาก็ต้องวิ่งมาจดทะเบียนรถเข้าออกเวลา

อายุ สี่สิบห้า ปีค่ะ

แม่ก็จะทำงานทุกอย่างที่เขาใช้อะค่ะ

วิ่งซื้อของตามที่เขาใช้เลยค่ะ
แล้วก็บางวันที่แม่บ้านไม่มาค่ะ

แทนแม่เลยค่ะเพราะว่างานมันมีเยอะมาก

คนที่

แล้วก็ทำความสะอาดในบ้านค่ะ
เขาเป็นโรคเลือดตั้งแต่หนูยังไม่เกิดค่ะ
ถ้าแบบว่าเขาทำงานหนักอะค่ะ
เขาก็จะแบบมีเลือดออกจากออกจากหูออกจากจมูกออกจากปากออกจากตาก็มีค่ะ
คนที่สี่ก็คือตัวหนูค่ะ
หนูก็มีหน้าที่มีเรียนมีไปเปิดหมวก
แล้วก็รับจ้างล้างจานหลังเลิกเรียนค่ะ
ก็เมื่อสี่ปีที่แล้วค่ะตาก็ล้มป่วยต้องไปทำบายพาสหัวใจค่ะ
แม่ก็เลยไปกู้เงินรายวันมาสี่หมื่นค่ะ
สำหรับหนูมันเยอะเยอะมากเลยค่ะ
เขาให้ส่งวันละ สองพัน บาทเกือบเดือนนะคะ
แต่ตอนนั้นแม่คิดว่ายังพอไหว
เพราะว่าฟาดินเขาก็ช่วยเปิดหมวกร้องเพลง
แล้วแม่ก็ทำงานตอนเย็นแม่ก็รับจ้างเพิ่มอีก
แล้วพ่อก็ทำงานแล้วก็มีรับจ้างเข้าเวรด้วย
ก็เลยคิดว่าไหวก็เลยตัดสินใจกู้มาค่ะ
แต่ทีนี้ มันไม่เป็นอย่างที่เราคิดไว้
ซึ่งบางวันเราหาได้แต่บางวันเราหาไม่ได้ตามนั้นนะคะ
อย่างเช่นเวลาฟาดินไปเปิดหมวกถ้าวันไหนฝนตกเงี้ย
เขาก็จะไม่ได้แล้ว จะได้แค่เต็มที่ไม่กี่ร้อย

เพราะว่ามันทั้งร้องทั้งเต้นแล้วหนูไม่ได้นั่งด้วย
หนูยืนร้องแต่หนูหนูก็คิดว่า
เออเดี๋ยวช่วยแม่ถ้ามันหมดหนี้มันก็คงสบายแล้ว
หนูก็เลยต้องไปเปิดหมวกร้องเพลงตั้งแต่ห้าโมงถึงสี่ทุ่มค่ะ
พอมาโควิดมันออกไปร้องเพลงไม่ได้ค่ะ
พ่อก็เลยต้องเอาลำโพงไปจำนำค่ะ
พอหนูไม่ได้ไปเปิดหมวกค่ะ
สถานการณ์ที่บ้านมันก็แย่ลงเรื่อยๆค่ะ
พ่อก็มาเกิดอุบัติเหตุค่ะรถชนค่ะ
พ่อทำงานไม่ได้สองเดือนกว่าเลยค่ะ
เหลือแค่แม่คนเดียวค่ะที่ทำงาน
เจ้าหนี้แบบมาทวงทุกวันเลยค่ะ

มันน่ะ
ขนาดที่ว่าอยู่อยู่บ้านไม่ได้เลยค่ะ

หนีไปนั่งเก้าอี้ตรงริมชายทะเลค่ะ
ประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงค่ะ
เขาทวงหนักแบบหนักมากเข้าว่าไม่ได้ง่วงก็ง่วง

ทุกวันนี้ก็ยังต้องหนีหนี้อยู่ค่ะ
คุยบอกกับลูกบอกว่าอดทนอีกหน่อยนะลูกเดี๋ยวมันก็คงดีขึ้น
มันคงไม่แย่อย่างนี้ตลอดไป
หนูอยากให้พ่อแม่สบายค่ะ
แทนที่จะได้เข้าบ้านกลับไปนอน

ก็ต้องมาขับรถในนี่ค่ะหนูสงสารแม่ค่ะ
พ่อด้วยต้องแบบต้องควงเวรทุกวันอะไรอย่างนี้ค่ะ

หนูจะทำให้เต็มที่ที่สุดนะแม่
หนูจะหาเงินไปปลดหนี้ให้แม่นะ
และนี่ก็คือเรื่องราวของน้องฝ้าดิน
เพื่อหนี้สินของแม่ที่ต้องหลบหนี
เรามาเริ่มต้นเส้นทางการต่อสู้กันเลยครับ

ขอต้อนรับเข้าสู่รายการร้องได้ให้ล้านนักสู้รุ่นจิ๋วนะครับ

สดีค่ะ
ดินที่บ้านอยู่กันกี่คนลูก

สี่คนแล้วทำไมวันนี้คุณแม่มาคนเดียวเลย
คุณพ่อติดงานค่ะ แล้วคุณพี่ก็ทำงานบ้านด้วยค่ะ อ่า

คุณแม่ครับ ชื่อครับฟาดินนี่คือมันเป็นภาษาอะไรครับคุณแม่

พ่อเขาเป็นคนอิสลามก็เลยตั้ง ชื่อเล่นเป็นอิสลาม อ๋อ
แต่ชื่อจริงแม่ตั้งเป็นภาษาไทย

ฟ้าดินแปลว่าฟ้าดินครับ อ๋อ

สถานะที่บ้านมีสถานะไหนลูก
คุณพ่อคุณแม่ลำบากไหมหรือว่าโอเคปานกลาง

วันหนึ่งคุณแม่คุณพ่อก็จะทำงานแบบเกือบทั้งวันเลยค่ะ
ได้นอนแค่วันละสองถึงสามชั่วโมงเองค่ะ

นี่ขนาดทำงานกันใส่ตัวแทบขาดนะคุณป่าค่ะ

เรียกได้ว่าเป็นหนี้ที่ถึงขนาดจะต้องหนีนะ
นอนอยู่บ้านนี่ไม่ได้เลยนะคะ

เป็นหนี้มาห้าปีแล้วค่ะ
ห้าปีนี่คือที่ต้องหนีทุกวันนี้นะครับ

คุณผู้ชมในครอบครัวเรียกว่าครอบครัวคนไทยส่วนใหญ่นะคะ
เมื่อใดก็ตามถ้ามีคนในครอบครัวล้มป่วยเนี่ย
คือเราไม่มีตังค์เนี่ยเรียกได้ว่าแทบจะยื้อชีวิตกันไว้ไม่ได้เลย

ป่วยเป็นอะไรเนี่ยก็ต้องดิ้นลนขนขวายกันในครอบครัว
สุดท้ายคุณแม่ต้องไปยืมตังค์เหรอคะคุณแม่
ก็คือจริงแล้วในระบบสามสิบบาทมันสามารถรักษาได้ค่ะ
แต่ว่าคุณพ่อคือเป็นหัวใจ
แล้วคือในความรู้สึกเราคนที่เป็นลูกอะ
เราว่ามันแย่แล้วอะเขาบอกว่าเจ็บหัวใจทุกวัน
แต่ว่าตอนที่ไปหาหมอคุณหมอบอกว่ายังสามารถรอได้
แต่คือคุยกันกับน้องแล้วว่าคือเราไม่อยากรอ
เพราะเราคือคนที่อยู่กับพ่อเห็นอาการเขาทุกวันอย่างนี้
ก็เลยตัดสินใจว่าถามคุณหมอว่ามันสามารถมีวิธีไหน

คุณหมอก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นก็ต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายเอง

ใช่คิดว่าไหวเพราะอีกอย่างคือช่วยกันสองคนกับน้องด้วย
สุดท้ายมันไม่ได้ไหวอย่างที่เราคิด
เห็นบอกต้องหนีต้องหนีกับแม่ในการที่มีคนมาทวงหนี้
ทำไมต้องไปกับแม่ให้แม่หนีคนเดียวไม่ได้เหรอลูก
ก็เป็นห่วงแม่ค่ะกลัวแบบว่า ออกจากบ้านแล้วแบบแม่ไปจ๊ะเอกับเจ้าหนี้
กลัวแม่แบบว่าโดนทำร้ายอะค่ะ
เวลาเห็นคนมาทวงหนี้ในความเป็นเด็กเราเครียดไหมอะ
เครียดค่ะ สงสารคุณแม่ค่ะ คุณแม่ต้องเจอเหตุการณ์แบบนี้ทุกวัน
แล้วหนูก็อยู่ในเหตุการณ์แต่ว่าหนูไม่สามารถช่วยอะไรได้เลย

ปีทุกวันนะโอ้โหเป็นพันวันต้องหนี
หนีกี่โมงถึงกี่โมงลูกส่วนใหญ่ที่เราไปอะ
ก็ตั้งแต่เลิกเรียนถึงตีสองตีสามเลยค่ะ
โหคุณแม่ คือ
ถ้าเป็นหนี้รายเดือน ก็คือเขาก็จะมาช่วงสิ้นเดือนหรือช่วงที่เราเงินเดือนออก
แต่ไอ้ที่ว่าต้องหนีต้องหลบถึงเที่ยงคืนตีหนึ่งอะ

แล้ววันไหนที่เราไม่มีอะ

แต่ว่าคิดว่าถ้าเจอกับเขา

เพราะว่าลูกคนโตทิ้งไว้ในบ้าน

รอดได้แต่ดินยังเล็ก

บางทีมันก็ มันก็คิด
เพราะเราทำให้ลูกลำบาก เคยคิดนะคะว่าถ้าไม่มีเรา ทุกคนในบ้านก็จะสบายเพราะชื่อเป็นหนี้ชื่อเราคนเดียว

ไม่อยู่สักคนเนี่ยพ่อเขาก็ยังดูแลลูกได้อย่างเงี้ย
แต่พอมองหน้าลูก อืมมันทำไม่ได้ พอดิ้นเคยเห็นคนมาทวงเงินคุณแม่หนักสุดแบบไหนบ้าง หนักสุดก็คือตอนนั้น กลับมาบ้านค่ะกำลังจะออกจากบ้านแล้วเหมือนกับว่าจ๊ะเอ๋กับเจ้าหนี้เจ้าหนี้เขาเลยแบบว่าเนี่ยไม่
จ่ายมาหลายวันแล้วเมื่อไหร่จะจ่ายแล้วเขาก็ตบหน้าแม่ค่ะ เฮ้ย ตกใจไหมลูก ตกใจมากค่ะเพราะว่ามันไม่เคยมีเลย เฮ้ยแล้วเวลาฟาดิษเห็นอย่างนั้นแล้วรู้สึกไงลูกเวลาเข้ามาอีกเวลาเจออีกทีนี้สยองเลยไหม
ก็รู้สึกกลัวค่ะรู้สึกแบบว่าสงสารแม่เพราะว่าแบบว่าวันไหนที่เจอแม่ก็จะโดนตบค่ะ
เพราะว่าเราอยู่ในเหตุการณ์เราไม่สามารถช่วยแม่ไม่สามารถพูดอะไรได้เลย
โดนทำร้าย ก็เขาก็ทำอะไรไม่ได้เนอะเขาก็ได้แต่ ยืนมอง
จริงก็ไม่ได้อยากให้เขาเห็นไม่อยากให้เขาได้เห็นภาพแบบนี้
ไม่อยากให้เขาเก็บเอาไป ทำให้ตัวเขาแบบ แย่ลงหรือว่าคิดอะไรที่แบบในทางที่มันลบเงี้ย
สู้นะคะเป็นกำลังใจให้กับคู่แม่ลูกคู่นี้นะคะครับ
วันนี้ฟาดิสอยู่บนเวทีของเราแล้วนี่คือพื้นที่
ที่เรียกได้ว่าเป็นพื้นที่ที่จะหาเงินได้เยอะที่สุดด้วยน้ำพักน้ำแรงและความสามารถที่มี
คุณแม่ค่ะวันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่ลูกของเราจะทำเต็มที่เพื่อซับน้ำตาคุณแม่

แม่ขอให้หนูตั้งใจทำเต็มที่ ไม่ว่าผลจะออกมายังไงก็ตาม จะลดหนี้ได้หรือไม่ได้หรือไม่หมดยังไง

ร้องได้ให้ล้าน
มหวังค่ะมาคนเก่งครับ
แต่ก่อนจะเริ่มการแข่งขันเรามาถามน้องกันก่อนดีกว่านะครับมารายการของเรานะครับร้องได้ให้ล้านต้องการเงินทุน
เอาไปเป็นทุนสู้ชีวิตจากรายการของเรา

อยากได้เงินทุนแปดหมื่นบาทครับ

ครับเอาไปทำอะไรมั่งครับน้องฟาดิน ก็เอาไปโละหนี้ให้แม่ครับแล้วก็เอาไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่มันดี
เรามาเริ่มต้นการแข่งขันกันเลยนะครับดูสิว่า
แปดหมื่นบาทนั้นจะได้หรือไม่มาเริ่มต้นกันที่เพลงที่หนึ่งนะครับ
อินโทรเพลงที่หนึ่ง มาเลยครับ
เพลงแรกค่ะเพลงนี้ค่ะฟังอินโทรไปแล้ว

ก็ยากในระดับหนึ่งเลยค่ะ

เป็นเพลงที่เราเคยร้องไหมครับน้องฟาดิน

เคยเนอะเพลงนี้เคยแล้วเนื้อเพลงเป็นไงบ้างครับเพลงนี้
ก็มันมีคำหลายคำในท่อนเดียวแล้วก็เป็นเพลงอีสานด้วยค่ะเป็นภาษา
อีสานก็เป็นเพลงแรกนะครับต้องผ่านให้ได้นะครับ
หยุดยังไม่ได้นะครับแต่ว่ามีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยได้ถ้าไม่มั่นใจนะครับ
ในเพลงที่หนึ่งนี้นะครับฟังอินโทรไปแล้วนะครับ
ตัวช่วยนะครับจะ ใช้หรือไม่ใช้ครับ

แม่สีหน้าของน้องฟาดินนั้นท่าทางหนักใจเลยทีเดียว
มาดูกันครับว่าจำต้องงัดตัวช่วยออกมาใช้ในเพลงแรกนี้เลยหรือไม่

เอาละครับถ้าอย่างนั้นก็ไม่มีอะไรครับแค่ร้องให้ถูกต้อง
กว่าดนตรีจะจบลงเท่านั้นเอง
ขอให้ทำไม่ได้ขอให้ถูกทุกคำขอให้ฉลุยนะคะขอให้โชคดีนะลูกนะ
เพลงที่หนึ่งนะครับ มูลค่า หนึ่งหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่หนึ่งเพลง

ฮักเจ้าหลายฮักเจ้าหลายได้ยินบ่
เป็นจั่งใดน้อความฮัก ปานถืกกับดักหัดหัวใจ
ติดกับดักหักคนเดียว ออกบ่ได้
เพลง
อ้ายคงทำได้แค่รอถึงจะท้อแต่บ่เคยหมดหวัง
ยอมเจ็บยอมให้หัวใจพัง สั่งเดสั่งสั่งหัวใจเจ้าของ
ได้แต่กอดตัวเองว่ายามเหงา เจ้ากอดเขาเขากอดเจ้าคงบ่ห่าง
นั่งจอกกออยู่เทียงนาง เบิ่งเขาย่างผ่านไป
บ่แม่นมาวันละก็บ่ได้ใจนางวันแห่ลงดักก็ดักใจนางไว้บ่ได้
นั่งห้องนอนให้ย้อนสงสารใจเจ้าของน้องบ่เคยมองอย่างจากก็บ่อยากไล่
ฮักเจ้าหลายฮักเจ้าหลายได้ยิน
บ่ บ่แม่นมาวันละก็บ่ได้ใจนาง
หว่านแหลงดังก็ดักใจนางไว้บ่ได้
เฮ็ดดีปานใด เฮ็ดดีปานใดเจ้าก็บ่หัวซา
นั่งห้องนอนให้ย้อนสงสารใจเจ้าของ
น้องบ่เคยมองอย่างสากก็บ่อยากไล่
ฮักเจ้าหลายฮักเจ้าหลาย

น้องฝ้าดินจะสะสมเงิน

ปลดหนี้ให้แม่ได้สำเร็จหรือไม่ช่วงหน้ามาลุ้นกันครับ แล้วเขาตั้งใจจะทำเรื่องนี้ให้เป็นของขวัญวันเกิดปีนี้
ดีใจที่เขาตั้งใจที่คิดที่จะทำให้เราทำทุกอย่างเพื่อเรา

เขาเป็นเด็กที่ไม่เคยสร้างปัญหาให้อยู่แล้ว
อย่างไม่มีเงินให้ไปโรงเรียนเด็กบางคนก็งอแงร้องไห้ไม่ยอมไป
แต่ฟาดินไม่เป็นอย่างนั้นเขาก็ยิ้มเขาบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูกินน้ำเยอะ
น้องฟาดินร้อง
ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้านนักสู้รุ่นจิ๋ว
เราอยู่กับน้องฝ่าดินนักร้องเปิดหมวกที่มาสู้เพื่อปลดหนี้ให้แม่
หลังจากต้องใช้ชีวิตด้วยความหวาดกลัว

เจ้าหนี้แบบมาทวงทุกวันเลยค่ะ ต้องหนีค่ะ หนูต้องซ้อนมอเตอร์ไซค์แม่ค่ะ ขับหนีค่ะ
น้องฝ่าดินต้องการเงินทุน แปดหมื่น บาทเปิดมาเพลงแรกก็เจอเพลงคำแพง
น้องฟาดินก็สามารถร้องได้จนจบแบบไม่มีสะดุด
รอเจ้าอยู่เด้อ
กำแพง
แต่จะร้องถูกหรือไม่เรามาฟังผลการตัดสินในเพลงที่หนึ่งกันต่อเลยครับ
ครับแม่ ก็ได้ฟังเสียงของน้องไปนะครับมิน่านะครับไปเปิดหมวกเนี่ยถึงได้เงินทองมากมายร้องเพลงเพราะอย่างนี้นี่เอง

เป็นไงครับร้องศพไปแล้ว คิดว่าถูกต้องหมดไหมครับ
มั่นใจที่สุดแล้วครับหนูร้องเต็มที่ที่สุดแล้วครับ
มั่นใจที่สุดเลยนะครับแหมถ้ามั่นใจก็ไม่น่าจะมีอะไรผิดพลาดนะครับ
เอาละครับตอนนี้เรามาดูกันเลยนะครับเพลงที่หนึ่งนะครับเงินทุนสะสมมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
น้องฟาดินนะครับร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
นะครับเงินทุนสะสมมูลค่าหนึ่งหมื่นบาทน้องฟาดิน ร้อง
หนูอยากให้พ่อแม่สบายค่ะหนูจะหาเงินไปปลดหนี้ให้แม่นะ

ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน

ร้องได้ค่ะร้องได้ในเพลงแรกแบบนี้รับแล้วค่ะหนึ่งหมื่นบาท
หนึ่งหมื่นบาทนะครับ
ถูกต้องทุกคำนะครับจากคุณแซคชุมแพรนะครับ
คำแพงนะครับน้องฟาดินก็ไม่พลาดเลยนะครับ
ลูกเงินหมื่นนึงฟาดิน

ปกติไปเปิดหมวกร้องตั้งหลายชั่วโมงได้หมื่นนึงไม่ได้นะ
ไม่ได้เลยค่ะ ไม่เคยเห็นเลยนะ

วางแผนทำอะไรก่อนดีเลยกับหมื่นแรกทำอะไรลูก
หมื่นแรกก็จะเก็บสะสมไว้เพื่อให้แม่ไปใช้หนี้ค่ะ
อย่างเดียวเลยที่เรามาเจตนาคือต้องการให้แม่ปลดล็อกจากความเป็นหนี้ให้ได้

สมมุติถ้ามันยุติได้สักทีฟาดิน
ในความเป็นหนี้มีเงินไปฟาดเปรี้ยงเลย

ความรู้สึกจะเป็นยังไงในความคิดเรา
อย่างแรกก็จะไปกอดแม่ค่ะก็จะบอกว่า
แม่หนูทำได้แล้วนะหนูปลดหนี้ทำให้แม่สบายได้แล้วนะคะ
การที่เราร้องที่เปิดหมวกกับร้องบนเวทีนี้
เห็นพี่ทีมงานบอกว่าวันนี้เป็นวันที่ฟาดินตั้งใจร้องเป็นพิเศษเลย

เพราะว่าจะเอาเงินหกหมื่นไปปลดหนี้เพื่อเป็นของขวัญวันเกิดให้แม่ค่ะ

ขอให้แข็งแรงขอให้โชคดีนะคะขอให้ของขวัญวันเกิดที่ลูกอยากมอบให้คุณแม่
ขอให้สำเร็จนะคุณแม่นะเป็นของขวัญวันเกิดนะ
หลังจากนี้ฟ้าจะได้สดใสแล้วเขาตั้งใจจะทำเรื่องนี้ให้เป็นของขวัญวันเกิดปีนี้
ให้คุณแม่คุณแม่รู้สึกไงบ้างคุณแม่ค่ะ
ดีใจนะคะดีใจที่ เขาตั้งใจที่คิดที่จะทำให้เราทำทุกอย่างเพื่อเรา
ตั้งแต่เล็กจนโตเขาเป็นเด็กที่ไม่เคยสร้างปัญหาให้อยู่แล้ว
ไม่ว่าจะเรื่องเรียน เรื่องนิสัยส่วนตัวหรือจะใช้อะไรก็คือเขาไปให้ทุกอย่างอยู่แล้ว ค่ะ
แล้วเขาก็ไม่ค่อยร้องไห้ให้เห็น ทั้งๆที่จริงๆบางครั้งบางวันอะ
อย่างไม่มีเงินให้ไปโรงเรียนเด็กบางคนก็งอแงร้องไห้ไม่ยอมไป

ไม่มีตังค์ให้ไปโรงเรียนเขาก็ไป
บ่อยไหมคะคุณแม่ที่ไม่มีตังค์ให้ไปโรงเรียน
ช่วงโควิดคือบ่อยมากอาทิตย์หนึ่งบางวันมีให้แค่สองวันด้วยซ้ำ
เขาก็ยิ้มเขาบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูกินน้ำเยอะ
เขามีเนื้อแท้ของความเป็นเด็กกระตันอยู่

ที่เราต้องระหกระเหินมีปัญหาขับรถหนี

ซึ่งอยากให้คุณตาท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงและไม่อยากให้ท่านเจ็บปวด
คือไม่อยากให้ท่านรอในการที่จะต้องรักษาหัวใจ
สุดท้ายคุณแม่ไปกู้หนี้ยืมสินมา

แต่คุณตาท่านก็ไม่เคยต้องรับรู้เรื่องภาระทางใจตรงนี้เลย
ไม่ให้คุณตารู้เลยว่าคุณแม่หนีและทุกข์ทรมานกับการเป็นหนี้เพื่อเอามารักษาคุณตา
คือคนแก่ถ้าเขารู้ว่าเราทำให้ลูกหลานลำบากเป็นภาระให้ลูกหลาน
สิ่งแรกเลยหนูคิดว่าเขาน่าจะไม่ยอมรักษา
มันก็จะเป็นอุปสรรคอีกอย่างหนึ่ง
ไม่อยากด้วยโรคหัวใจด้วย
คิดว่าถ้ารู้แล้วอาจจะแบบคิดมากแล้วมันอาจจะมีผลกระทบ
ก็เลยตัดสินใจไม่ให้รู้ดีกว่า

ถ้า ย้อนเวลากลับไปได้คุณแม่จะยืมเงินจะกู้เงินไปรักษาคุณตาไหมคุณแม่
กู้ค่ะตอบโดยไม่ต้องลังเลเลย

ทำยังไงก็ได้ให้เขาอยู่กับเราให้ได้นานที่สุด
ตอบบุญแทนคุณให้ได้มากที่สุด

บอกอะไรคุณแม่บ้าง ก็อยากจะบอกว่า หนูจะตั้งใจร้องเพลงอย่างที่แม่หวังจะเอาเงิน

หนี้ให้แม่นะเดี๋ยวต่อจากนี้แม่ก็จะสบายแล้วนะแม่

เราจะเริ่มเกมเพลงที่สองกันแล้ว
คุณแม่อยากให้กำลังใจอะไรฟาดินบ้างคะคุณแม่

เขาไม่เคยทำให้แม่คิดมาก
ไม่เคยซ้ำเติมไม่เคยอะไรทุกอย่าง

กว่าความรักก็คือความภูมิใจคุณป่า
มาเข้าสู่การแข่งขันกันต่อไปเลยนะครับ
มาถึงเพลงที่สองนะครับ

อินโทรเพลงที่สองเงินทุนสะสมมูลค่าสองหมื่นบาท

สิบหนึ่ง

คะเพลงนี้ คุ้น เป็นไงบ้างครับ คุ้นมากค่ะ

ต้องเป็นเพลงมันมันเนอะนะครับอันนี้ถึงก็เต้นบนลำโพงเลยลูกมันจัดเลย
เพลงนี้นะคะนะครับเพลงนี้
ลูกได้ไหมได้ได้กี่เปอร์เซ็นต์ ได้เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ โอ้โห
เปอร์เซ็นต์หนึ่งมันไปไหนทิ้งไว้เพื่ออะไร หวาดเสียว ออกทีวี เผื่อแบบว่า หลุดนิดนึง นะครับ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

ละพอแต่เปิดผ้ามันกัง ผ้ามันกัง สาวหมอลำสิพามวน คนหนุ่มคนสาวขอเชิญชวน ออกมามวนหน้าเว ที
โอ้โหอะไรกันครับเนี่ย
เพลงที่สองนี้น้องฝ้าดินต้องดวนกับเพลงแดนซ์จังหวะเร็วจีที่บอกว่าคุ้นเคยมาเป็นอย่างดี
ไม่ต้องบอกแล้วครับว่าเป็นเพลงอะไรช่วงหน้าไฟแลบแน่นอนครับ
วยาวยาวสมลำเจ้ายาวยาวยาวชีวิตของเฮา
น้องฟาดิน ร้อง
ร้องได้ให้ล้าน นักสู้รุ่นจิ๋ว
พอแต่เปิดผ้ามันกัง ผ้ามันกัง สาวหมอลำสิพามวน คนหนุ่มคนสาวขอเชิญชวน ออกมามวนหน้าเว ที
โอ้โหอะไรกันครับเนี่ย
โยนทิ้งความทุกข์ความโศกออกมาโยมาโยกเอาความโศกทิ้งไป ไผบ่ฮักกะสร้างหัวอย่าเสียใจ แฟนคน
เดียวบ่ตายหาเอาไหมแต่ความสุขทางใจ คือเด้งใส่หมอลำ งานบุญอยู่ใส่คอ
แต่ได้ยินเสียงฝนสิตกฟ้าผ่าเปรียงเปรียงเปรียงเปรียงเปรียงบอกเคยเกี่ยงจากเถื่อแก่งสาว
สุดเรื่องหมอลำบ่เคยเบื่อ หมอลำอยู่ใส่ผู้ทอสันสาสันเสือย้อนเพิ่นเปิดเพิ่นเบื่อ ย้อนขี้ฝุ่นไงอะงองอ้าวไงไงไงไงงอ
ยาวยาวสมลำเจ้ายาวยาวยาว
วิตของเฮาอย่าเศร้าอย่าซึม
ตรึมตรึมตรึมมาที่นั่นตรึมตรึมตรึมมนให้มันเลือง

เต้นกันไงงงคุณรุ่นหัวปอนผู้ใด
เล่นหน้าเวทีก็บ่สร้างความวุ่นวาย
ผู้สาวยุคใหม่
หัวใจมักมวน
จบไปแล้วสำหรับเพลงไงง่อง
ซึ่งเป็นเพลงโจทย์เพลงที่สองของน้องฝ้าดิน
ไว้ข้างหลังและมาร้องจนเวทีฝุ่นตลบเลยทีเดียว
แต่จะร้องถูกหรือไม่นั้น
เรามาฟังผลการตัดสินกันเลยดีกว่าครับ

เพลงนี้ก็ขาแดนก็

แล้วดินนี่เขาเก็บท่าเต้นตามพี่แตนมาหมด แบบนี้เลยนะ
ตามหมดเลยนะเต้นเก่งเลยนะ
ตอนนี้มาดูกันเลย

เงินทุนสะสมมูลค่า สองหมื่น บาท
น้องฟาดินร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ

เงินทุนสะสมมูลค่าสองหมื่นบาท
น้องฟาดิน ร้อง

ร้องได้

ร้องได้ให้ล้าน

เพลงเร็วอย่างนี้ยังร้องได้นะคะ
แม่ชื่นใจเลยนะคะสำหรับเพลงนี้

เต้นมาก ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น ดีใจไหมคะ ดีใจ ดีใจมากค่ะ
ไหมคะคุณแม่นิ้ง ดีใจค่ะ โละรายวัน
อยากบอกอะไรกับพี่ที่เขามาไล่เก็บรายวันมั่ง

วันนี้นะครับเราก็ได้เห็นความตั้งใจนะครับ
ของเด็กตัวน้อยคนหนึ่งที่ต้องการที่จะทำเพื่อครอบครัว

ยังมีเรื่องราวของคนในครอบครัวนี้
อีกหลายท่าน ที่เรียกว่า

ก็มาติดตามรายการของเราได้นะครับ

นาฬิกาตรงนะครับหลังเคารพทงชาติแล้วครับผม

รายการให้กำลังใจและอบอุ่นเหลือเกิน

คราวหน้าวันนี้พวกเราทุกคนขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ

วันนี้น้องฟาดินผ่านไปได้ด้วยดี
กับการสะสมเงินทุนจำนวนสองเพลง

แต่เส้นทางยังอีกยาวไกลกับเป้าที่ตั้งไว้จำนวน แปดหมื่น บาท
กลับมาเอาใจช่วยน้องฟาดินกันต่อในครั้งหน้า
สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ

ต่อจากนี้แม่จะไม่มีน้ำตาแห่งความเศร้าอีกแล้วนะ

แม่ขออวยพรให้หนู ทำทุกอย่างสำเร็จสมหวังดังที่ตั้งใจนะลูกนะ
เก่งมากคนเก่งของแม่
น้องลำโพงเขาไม่ได้อยู่กับเราแล้วเขาไปไหนคะฟาดิน
ไปอยู่โรงจำนำค่ะ ก็รักรักมากเลยค่ะ เพราะว่า
คือเรายืนอยู่กับมัน สี่ถึงห้า ชั่วโมงทุกวัน คือแบบว่ามันผูกพันผูกพันมาก

น้องฟาดินร้อง
หลังได้ทาง YouTube ไทยรัฐ รับการแจ้งเตือนก่อนใคร กด subscribe และกดกระดิ่ง ครับ ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้